กลับมาช่วงนี้คุณผู้ชมคะพี่ปอคะ

เพราะราคาสินค้าปรับตัวขึ้นแล้วค่ะ
แล้วก็ในส่วนของน้ำมันปาล์ม

ตอนนี้ประชาชนบอกว่าโอ๊ยช่วยกันหน่อย
ภาครัฐตรึงราคาสินค้าให้หน่อยเถอะค่ะ
หลังจากที่นายกสมาคมค้าส่งค้าปลีกของไทย
คุณสมชายพรรัตนเจริญนะคะ

จึงจะมีการปรับขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ
สำหรับราคาทำให้ประชาชนส่วนมาก

ซึ่งก็จะไปส่งผลให้ราคาขาย

ปรับราคาสูงตามไปอีกค่ะ
ล่าสุดนะคะราคาขายปลีกน้ำมันปลาม

อยู่ที่ หกสิบ บาทที่ราคาเริ่มต้นนะ

ราคาน้ำมันถั่วเหลืองเขาบอกโอ้ยเกิน

ทีนี้คุณผู้ชมมันยังรวมไปถึง

บางพื้นที่เขาบอกปรับเพิ่มไปเนี่ย

แล้วก็เหล้าเบียร์ต่างเนี่ย
ขึ้นไปถึง ยี่สิบถึงสามสิบ บาทต่อลังนะคะ
ยี่ห้อก็ขึ้นขวดละห้าบาท
ส่วนเครื่องดื่มชูกำลังยี่ห้อยอดนิยม

แล้วก็ปรับขึ้นถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว

ตั้งแต่วันที่หนึ่งมีนาคมนี้แล้ว

ร้านขายของชำในจังหวัดอ่างทอง

ร้านขายอาหารนะคะ
ของร้านขายอาหารตามสั่งก็เดือดร้อน

ตอนนี้ยอมรับนะราคาที่จะขึ้นโดยเฉพาะมีการประกาศว่า
เดี๋ยววันที่หนึ่งมีนาคมเนี่ยน้ำมันพืชเครื่องดื่มชูกำลังจะขึ้นเนี่ย
หนักใจค่ะแล้วก็ไม่ได้มีการสต๊อกสินค้าอะไรเอาไว้ก่อน
ส่วนกลุ่มขายร้านขายอาหารตามสั่งเนี่ยเขาบอกว่าตอนนี้ต้องมีการหันไปใช้น้ำมัน
จากมันหมูที่ซื้อมาเจียวเองเพื่อที่มันจะลดต้นทุน
หลังจากที่ราคาหมูมันปรับตัวลงแต่ถ้าจะมีการปรับราคาเพิ่มเนี่ย
เขาก็บอกเลยว่ากระทบแน่ไม่ใช่กระทบแค่คนขายแต่กระทบลูกค้าด้วย
ตอนนี้ก็อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งแก้ไขแล้วก็ช่วยกันตรึงราคาให้หน่อยค่ะ อืม สินค้าพื้นฐานหลายอย่างขึ้นราคาปวด หัวกุม ใช่